ในขั้นตอนของการแกะสลักหน้าพรานหลังจากที่ได้โครงร่างหน้ากากหน้าพราน
ซึ่งทำให้ได้เห็นรูปร่างโดยรวมแล้ว ช่างก็จะต้องพิถีพิถันในการขุด
เป็นการแกะเนื้อไม้ให้ได้หน้าพรานตามสัดส่วน
โดยหน้าพรานจะมีลักษณะเด่นเฉพาะคือการแกะหน้ากากให้มีรูปหน้าเพียงครึ่งเดียว
จะเป็นการแกะเพียงส่วนหน้าผากจนถึงริมฝีปากส่วนบนและจะเปิดส่วนล่างไว้
ตั้งแต่ริมฝีปากล่างจนถึงคางเพื่อให้นักแสดงจะได้พูดและขับร้องได้สะดวก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน